นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบแมงมุมสายพันธุ์ใหม่เจ็ดสายพันธุ์นะคะ

แน่นอนค่ะนี่ก็เป็นแมงมุมนกยูงสายพันธุ์ใหม่เจ็ดสายพันธุ
ที่พบที่ภาคใต้ของออสเตรเลียนะคะ
พบโดยเจอเก้นออโต้และเพื่อนนักวิทยาศาสตร์
ทำให้ปัจจุบันนี้ค่ะแมงมุมนกยูงมีรวมกว่า สี่สิบแปด สายพันธุ์
และจะเห็นได้ว่าแมงมุมนกยูงเหล่านี้เนี่ย
ขนาดตัวเล็กเพียงไม่กี่มิลลิเมตรเท่านั้น
ที่สำคัญคือสีสันสวยงามมาก
นักวิทยาศาสตร์บอกว่าสีสันพวกนี้แหละ
จะทำให้คนที่เกลียดกลัวแมงมุมหันมาให้ความสนใจมากขึ้น

ก็คือแมงมุมนกยูงมีพฤติกรรมคล้ายกับนกยูง
ตรงที่ว่านกแมงมุมนกยูงเพศผู้เนี่ย
จะดึงดูดความสนใจจากเพศเมียโดยการเคลื่อนไหวอย่างมหัศจรรย์นะคะ
คล้ายกับเวลานกยุงรำแพนดึงดูดตัวเมียนั่นเองค่ะ
ส่วนถิ่นที่อยู่อาศัยของแมงมุมนกยูงเหล่านี้
ก็คือบริเวณพุ่มไม้หรือป่าละเมาะในภาคใต้ของออสเตรเลียนะคะ

พอเขาจะโชว์สาวเขาแทนขึ้นมา